สลากกินแบ่งรัฐบาลทั้งแผงเลย

ปิวกระจุยกระจายไปหมดฮะ

แต่ตอนนี้สถานการณ์โควิดชีวิตเปลี่ยนเลยก็ต้องมาหารายได้เสริมคือขายสลากกินแบ่งรัฐบาล
ตอนนี้กำลังจะไปบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเซาเอาข้าวของเนี่ยพลุงพลังเนี่ยเก็บไว้หมดแล้วฮะ
เอาข้าวของพลุงพลังยัดใส่ฮะลืมแผงสลากไว้
แล้วเลี้ยวไปไปตรงรอปภ รอปภก็เขาเปิดประตูปกติเอาพี่รอปภไม่เห็นเหรอ
พี่รอปภเขาไม่ได้ยืนดูไงเขานั่งอยู่ในระดับที่หลังคาพอดี
มันก็ไม่เห็นฮะจากนั้นมาไปไปมาปิวไปหมดเรียบร้อยแล้วหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดใบ
ตีเป็นมูลค่าเอาแค่แปดสิบคูณเข้าไปนี่ก็หมื่นสี่แล้วนะหมื่นสี่บินหายไปแบบนี้
เจ้าของรถเจ้าของสลากกินแบ่งรัฐบาลคือคุณกาญจนาอุรภูมิ
บอกตกใจมากเพราะแม่ค้ามือใหม่จริงมาเจอเรื่องราวแบบนี้เนี่ย
ไม่รู้จะทำยังไงเลยดังนั้นหากใครเจอก็วอนหน่อยเถอะ
เอามาคืนดีกว่านะครับเดี๋ยวฟังจากคุณกาญจนา
เดินไปที่รถแล้วเรา ไม่สามารถเปิดรถได้เนื่องจากเราถือของเยอะ
เสร็จปุ๊บก็ขึ้นรถเอาของวางเสร็จ
รู้ตัวอีกทีก็คือไปถึงออฟฟิศแล้วค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยมาดูที่รถด้วยฮะ
ใช่มาดูที่รถเอ้ยไม่มีแล้ว
แต่ช่วงขับรถออกจากคอนโดค่ะคิดว่า ยังไม่ล่วง
แต่คิดว่าน่าจะล่วงภายในซอยรัชดาซอยเจ็ด
หรือไม่ก็ถนนใหญ่ของรัชดาที่ไปแยกของห้วยขวางค่ะ
ขับรถเพื่อที่จะไปตรงพระรามเก้าอะค่ะ คุณแม่ค้าสลากเนี่ยบ้านอยู่ย่านห้วยขวางอยู่คอน โดย่านห้วยขวางนะฮะดังนั้นหากใครเจอเอามาคืนเถอะเพราะ ต่อให้เจอเอาไปขึ้นเงินก็ไม่ ได้เ นื่องจากขั้วอยู่ ค่ะ ฮะ ไม่ได้ก็ไม่ ได้
คุณแม่ค้าท่านนี้ไว้นะฮะนี่คือความมือใหม่จริงเป็นความซวยจริงนะครับ
แต่ถ้าหากใครเจอก็เอามาคืนน่าจะเป็นน้ำใจต่อกันนะครับ
อย่าเลยนะครับก่อนขึ้นรถเอาอะไรที่วางบนหลังคาเนี่ย

ผมมันก็เคยเสีย เสียรองเท้าไปคู่ แก้วน้ำแก้วน้ำ ค่ะ